ใช่ครับไปต่อเหตุการณ์ที่กระบี่ฮะหนุ่มคนนึงเขาไปเที่ยวมาจนเมา
แล้วยังจะอยากจะกินต่อจู่ขับรถไปแล้วไปขอนั่งกินต่อ
ไปร่วมวงยังไงก็ไม่รู้ไปลืมข้าวลืมของเอาไว้แล้วก็มีปากเสียงกันกับพนักงาน
สุดท้ายไปแทงพนักงานตายเลยครับนะฮะเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะครับ
ผู้ชายคนนี้จ้วงแทงสาวประเภทสองเข้าที่บริเวณหน้าอกแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านชื่อว่าร้านกุสุมาคาราโอเกะบริเวณหน้าบขสกระบี่อำเภอเมืองกระบี่
นะฮะตำรวจรับแจ้งก็เข้าไปตรวจสอบนะฮะไปเจอคนที่ถูกแทงชื่อว่าคุณมะตูมหรือว่าบรรพตคำกันหาเป็นชาวอุดรนะ
ไปทำงานอยู่ที่กระบี่นะเป็นพนักงานของร้านคาราโอเกะร้านนี้นอนหมดสติจมกองเลือดมีบาดแผลถูกแทง
ราวนมซ้ายไปสองแผลตัดโคกหัวใจเลยแขนขวาก็มีรอยมีดด้วยแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
นะฮะไปถามพนักงานของร้านซึ่งอยู่ในเหตุการณ์หลายคนก็บอกว่า ผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี
ขี่รถมานะฮอนด้าเวฟสีแดงดำทะเบียนหนึ่งกไก่กไก่หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่กระบี่นะฮะขี่รถมาครับนะฮะ
แล้ว ช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยตัวผู้ตายกับพนักงานเนี่ยก็นั่งดื่มกินกันอยู่ที่หน้าร้าน
นะฮะผู้ชายคนนี้เมามาแล้วขี่รถมาแล้วก็เดินเข้ามาถือขวดเหล้ามาด้วยนะครับ
เข้ามาในกลุ่มของพวกเขาเนี่ยขอนั่งกินด้วยดิ ขอร่วมวงด้วยหน่อย
จากนั้นก็ตั้งขวดเหล้าเป็นเหล้าขาวแล้วก็กระเป๋าสะพายเอาไว้นะฮะ
ก็พูดจาเอะอะโวยวายด้วยความเมาพูดจาใส่พนักงานแล้วก็ขี่รถออกไป
ลืมกระเป๋าวางเอาไว้นะก่อนที่สักพักหนึ่งนะขี่รถมาจอด
ใกล้ใกล้กับร้านแล้วกลับมาเอากระเป๋าออกไปแล้วก็มาต่อว่าพนักงานด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ประหนึ่งว่าพนักงานไปเอากระเป๋าเข้ามาหรือยังไงก็ไม่ทราบ นะ ครับ
ทีนี้ผู้ชายคนนี้ขี่รถออกไปอีกรอบแล้วก็ยังวนอยู่หน้าร้านเนี่ยวนไปวนมาตะโกนด่าเออะโวยวาย
พนักงานที่เป็นผู้ตายเนี่ยเดินไปหน้าร้านด้วยความโมโหครับนะฮะ
คนร้ายเนี่ยขี่เข้ามาจอดแล้วก็มีการผลักกันผลักหน้าอกกันสองสามทีนะฮะ
แล้วคาดว่าในช่วงของจังหวะที่ผลักกันไปผลักกันมาเนี่ยนะผู้ชายคนนี้คนร้ายเนี่ย
อาศัยจังหวะที่ผู้ตายไม่รู้ตัวหันหลังอยู่เนี่ยจ้วงแทงเข้าไปนะฮะ
แล้วก็ทำให้เขาล้มลงบาดเจ็บแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามคนร้ายอยู่นะฮะ
เพราะว่าทราบทะเบียนรถแล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วอืม
ก็คาดว่าน่าจะได้ตัวอีกไม่นานนี้นะครับ